มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับโลกออนไลน์
แล้วก็บอกว่าเสียใจเหลือเกินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นกรณีที่คุณยายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
และปรากฏว่าพยาบาลหมอบอกว่าคือเป็นไข้ปอดติดเชื้อ

แล้วเวลาให้น้ำเกลือคือต้องเจาะใช่

ทีนี้พยาบาลเอาพลาสเตอร์ออกคุณผู้ชม

กลายเป็นว่าแผลมันถลอกลุกลามบานปลายไปเลยนะคะ
เธอก็เลยบอกว่าอยากเอาเรื่องนี้
มาฟ้องสังคมมาดูหน่อยซิว่า

ทีนี้วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ไปที่บ้านท่าเจริญอำเภอโซ่พิสัย

ซึ่งเป็นบ้านของคุณยายสุวรรณอ้อนพรมมา

หลังจากที่หลานสาวมาร้องโซเชียล
แล้วก็เอาภาพบาดแผลของคุณยายขนาดใหญ่ที่บริเวณแขนซ้ายมาโชว์ด้วยเนี่ยนะคะ
ระบุบอกว่าสาเหตุเกิดจากพยาบาลหรือผู้ช่วยพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดน้องคาย
กระชากพลาสเตอร์ที่ติดเข็มน้ำเกลือออกอย่างแรงทำให้ผิวหนังมันหลุด
แล้วก็ไม่ใส่ใจที่จะรักษาบาดแผลให้
ถามว่าเพราะอะไรเพียงเพราะคนไข้พูดว่าเจ็บ
แต่พยาบาลกลับทำแรงขึ้นเพราะคิดว่าคนไข้เถียง
ก็คือบ้านอยู่บึงกาลแต่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดน้องคาย
ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเฝ้าไร่
จังหวัดน้องคายก็อยู่ห่างจากบ้านสักประมาณ แปดถึงเก้า กิโลเมตร
หลังจากนั้นคุณยายก็ถูกส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลน้องคาย
ระบุว่าปอดติดเชื้อก็เลยต้องนอนที่โรงพยาบาล
เพื่อพักรักษาตัวแล้วก็มีการให้น้ำเกลือตลอดเวลา
ส่วนแผลที่เกิดขึ้นเนื่องจากพยาบาล
ต้องมีการเปลี่ยนพลาสเตอร์ที่ปิดเข็มน้ำเกลือ
ทำให้มีการดึงจนผิวหนังมันลอกออกมาด้วย
ทั้งที่คนไข้ก็บอกแล้วว่าเบามือหน่อยเบามือหน่อย
แล้วเมื่อขอยามาใส่แผลก็ไม่มีใครสนใจ
หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็ต้องคอยล้างแผลทำความสะอาดเอง
บางวันคุณยายก็มีอาการไข้ร่วมด้วยนะ
หลานสาวบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าถึงอย่างไรก็ต้องพึ่งพาอาศัยหมอและพยาบาลเหมือนเดิม
พอสอบถามยายสุวรรณค่ะคุณยายบอกว่า
ตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะว่ากลัว
กลัวขยาดแล้วก็ไม่อยากกลับไปโรงพยาบาลเดิมอีกแล้วค่ะ
เพราะว่าคุณยายบอกว่าหลังจากออกจากโรงพยาบาล
คือต้องมีการนัดติดตามอาการ
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณยายกันหน่อยค่ะ
ครับ หนังเขาก็เอาติดออกไปนำบ่บัดนี้ หนังก็ติดออกไปนำแล้วพยาบาลบ่ว่าอันใด ขอยาใส่ก็บ่ให้ บ่ ขอยา
ก็บ่ให้ ครับ เพิ่นก็ให้มาบ้านเลยบ่ ก็มาบ้านตัว
แล้วก็ล่าสุดสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบัวตูม
ก็ลงพื้นที่ไปให้คำแนะนำ
การดูแลสุขภาพของคุณยายสุวรรณ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่า
ญาติสามารถไปขอรับอุปกรณ์ล้างแผลได้ฟรี
และจะหมั่นมาตรวจสุขภาพให้กับคุณยายตามกำหนดด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
โรงพยาบาลน้องคายจะแถลงหรือเปล่าแถลงว่าไง
คุณผู้ชมสามารถติดตามฉบับเต็มได้นะคะ
ผิวคุณยายเขาก็ค่อนข้างที่จะ
คือแก่แล้วผิวหนังมันลอกง่ายไง
โอ้โหโดนดึงแรงขนาดนี้มันกลายเป็นแผลติดเชื้อไปเรื่องใหญ่เลยนะคะ